กวนกีฬา

ลืมเลยลืมทักเลยเมื่อกี้สลบ

ผมจำภาพสุดท้ายได้ว่าผมนอนอยู่
แล้วมีเรืออะไรบินผ่านหน้าผมไปก็ไม่รู้

เราก็ยังเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้เหมือนเดิม

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยศึกยอดมวยไทยรัฐ

ป่วนสนาม

โดยรวมให้รู้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้

อ๋อ แบบนี้แต่สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะฮะผมมีตัวอย่างนะครับ

ระหว่างพี่หอยกับด้ามไม้นี้

โอ้โห นี่ด่ากูเป็นหลักกิโลก็ได้
โอ้โห ม้ายังสูงกว่าเราเลย
นี่คืออุปกรณ์ของคนกลุ่มกลุ่มนี้

คราวนี้มาดูอีกหนึ่งหน้าที่
ที่เราจะได้เห็นกันทุกครั้งที่ดูมวย

แต่เป็นสองคนนี้

นานแล้วครับสามสามสิบปีแล้วน้อง เหรอ

สมัยสมัยก่อนดูพวกลุมพินีราชดำเนินพวกนี้อ่า
ต้องขอยกตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำสนาม of the Year

ให้ลุงทั้งสองคนนี้ของศึกยอดมวยไทย

ทั้งเช็ดกระดายยันชัยรูท่อ
ทำมันทุกอย่างภายในเวลาที่จำกัด
เพราะจะมีเวลาทำงานเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น
ย้ำย้ำสองนาที
ระหว่างยกนี้ยังไม่รวมอีกหนึ่งสิ่งที่หนักอึ้ง
เมื่อนักมวยโดนน็อกนะเนี่ย

หามด้วยครับหามด้วยครับ น้องก็ที่จะไปหามครับ เออ หนัก

ประมาณอยู่นิดนึงไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เอามวยยังเล็กอยู่

บางทีคนที่เหนื่อยที่สุดในงาน

แต่เป็นคุณลูกสองคนนี้แทนละมั้ง

ว้าว
ถ้าผมเป็นเขานะผมก็จะถามไอ้ไอ้ไอ้ไอ้พี่เลี้ยงบอกว่า

มึงใช้ฟ็อกซี่ได้ไหม
ฉีดเป็นไอ้นี่มึงแพ้เท

เพราะเวลาน้อยพี่แล้วก็นักมวยก็เหนื่อยไงก็ต้องแบบรีบให้น้ำให้อะไร เออถ้า

พอเป้ง สไลด์ลื่นแล้วน็อกไปเลยก็เป็นได้ ชื่นชมชื่นชม ใช่ นี่คืออีกหนึ่งกลุ่ม มาก พูด

โอ้โหโชว์เลยโชว์เลย นี่นี่คือชุดของตัวเองเลย โอ้โห นี่ชุดน้อง ชุดน้องเองนวมน้องเองด้วย น้องเรียนไป น้องน้องไปเรียนมาด้วยเหรอ

ยกกาดขึ้นมืออ่าอันนี้แยบ

ปึ๊บอะไหนลองดูลองดูนะปึ๊บ

พี่ชี่ว่าใบนี้เลยเหรอเตะ

เข่าไหมเข่าเข่าเข่าเข่าอย่างงี้พี่หอยน้ำ

โอ้

เท้า โอ้ย

ไอ้นี่มึงโน้มมาจากสุโขทัย

อืม

แต่ถ้าอยากจะดูแบบมันต้องดูศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวัน
เสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ครับผมก็จะอรรถรสอีกมากมาย หรือว่าจะไปชมที่สนามเลยก็ได้นะฮะ
ติดตามให้เต็มที่เลยครับผมแม่ ครับผม
เบรกหน้าท่านผู้ชมครับ
รู้แน่นอนว่าผมจะชี้เป้าอะไร
ช่วงหน้ากับหอยชี้เป้าครับ